มาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันนะครับ
วันนี้มีการหล่นความคิดเห็นทางการเมืองที่น่าสนใจ
จากผู้อาวุโสทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย

โดยนายพิชัยแนะให้พักประชาธิปัตย์และพักเพื่อไทย
ต้องให้อภัยกันไว้ใจกันแล้วจับมือกัน
ในการต่อสู้กับคสช.ติดตามจากรายงานครับ นายพิชัยรัตตกุลอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้ความเห็นถึงทิศทางของพรรคประชาธิปัตย์หลังการเลือกตั้งโดยเชื่อมั่นว่าจะไม่เลือกข้างคสช.พร้อมตั้งความฝันว่าหากประชาธิปัตย์จะต่อสู้กับคสช.ต้องจับมือกับพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเพราะถือเป็นหนทางประชาธิปไตยแต่ต้องมี
ความไว้วางใจให้อภัยกันบ้าง
เป็นที่รู้กันว่าคุณผมไปคุยคุณทักษิณคุณทักษิณเห็นด้วย แต่ประชาธิปัตย์ไม่เอา อภิสิทธิ์ไม่เอาถ้าเราจะมีต่อสู้ในการร่วมมือร่วมมือกันจับมือกันต่อสู้ในกันเราก็จำเป็นจะต้องอภัยซึ่งกันและกันบ้าง แต่ผมรู้ดีว่า ฝ่ายคอสอชนั้นไม่ไม่ต้องการคุณทักษิณแน่แน่แน่นอน แน่นอน เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ทำก็ต้องทำแบบนี้
แต่นี่ผมไม่กลัวมองอนาคตนะผมกลัวว่า
เหตุการณ์ของบ้านเมืองเราเนี่ยการการการเมืองเนี่ยมันจะย้อนรอยกลับไปเหมือนอย่างเก่า
ขณะที่ผลเอกประวิตรวงสุวรรณ
ในฐานะพี่ใหญ่ของคอสชย้อนถามนักข่าว
ถึงความเป็นไปได้ของข้อเสนอนี้
โดยระบุสั้นว่าตัวเองไม่ใช่ทั้งสองพัก
แต่เป็นเพียงลุงป้อมเท่านั้น
ด้านคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
แก่นำพักเพื่อไทยระบุในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม

จะชัดเจนถึงอนาคตทางการเมืองของตัวเอง

ไม่ได้คาดหวังกับตำแหน่งหัวหน้า
ขอเป็นแค่ฟันเฟืองหนึ่งในการขับเคลื่อน
ส่วนกรณีที่บุตรชายและบุตรสาวของนายทักษิณชินวัตร
ประกาศจะร่วมเป็นสมาชิกพักนั้น
มองว่าทั้งสามคนคงอยากให้กำลังใจ

เส้นทางของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่เรื่องง่าย

มันผ่านจุดของการยึดติดกับคนไปแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องของ ความ ความหวังของประชาชน
ความมั่นใจของประชาชนที่มีต่อ นโยบาย
คุณหญิง พร้อมไหมคะหากในอนาคตพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ในสนามทางการนะคะ

ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแถลงเปิดตัวคณะทำงานหัวหน้าพรรค
หนึ่งในนั้นคือพันเอกเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณอดีตรองประธานกสทช.
ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นโฆษกพรรคมาร่วมนำพรรคเข้าสู่ยุคที่ก้าวไปข้างหน้า
นอกจากนี้นายอนุทินไม่ขอให้ความชัดเจนว่าตระกูลสะสมทรัพย์จะมาร่วมงานกับทางพรรคหรือไม่
แต่ที่ยืนยันได้คือพักต้องเป็นผู้เลือกไม่ใช่ตัวถูกเลือกของใคร
หลังถูกตั้งคำถามว่าจะร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน